มาถึงแก๊งขอทานคุณผู้ชมข้างหลังเนี่ย โอ้โหใครจะไปเชื่อว่าเงินหมุนเวียนค่ะ
เกือบสองล้านโอ้โหก็วันหนึ่งได้เป็นหมื่น
แล้วคุณกันจอมพลังพร้อมกับเจ้าหน้าที่พมครับลงพื้นที่ไป
ไปพิสูจน์ซิว่าเป็นจริงดังว่าหรือเปล่า
ต้องสงสัยว่า เนี่ยคนข้างหลังที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ครับ
นี่ตอนที่คุณกันจอมพลังแล้วก็ตำรวจสนบางพลัด

พมครับเข้าไปเชิญตัวหญิงชาวจีน
คนนี้คุณผู้ชมใบหน้าของเธอคือมีแผลไฟคลอกแล้ว
ก็ใส่ชุดนักศึกษาแต่เป็นชุดนักศึกษาไทยด้วยนะ
พยายามจะหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำของห้างดังเลยครับ
แถวปิ่นเกล้าพอเชิญตัวออกมาครับ
คุณกันก็เข้าไปคุยแต่อีกฝ่ายเนี่ยเหมือนทำภาษามือ

เบื้องต้นค้นในกระเป๋าเจอเงินเหรียญและธนบัตร

แต่ไม่เจอหนังสือเดินทางหรือว่าเอกสารส่วนตัวแต่อย่างใดครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวเธอกลับไปสอบสวนผ่านล่ามที่โรงพัก อันนี้ภาพที่เห็นนี่คือช่วงสายเมื่อวาน
ที่อยู่หน้าห้างแห่งนั้นครับบอกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีกลุ่มขอทานเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าแต่งชุดคล้ายนักเรียนไทยมาปักหลัก นั่งขอทานแถวห้างครับ
มาขอกันตั้งแต่เช้าเลยนะ มาทุกวันด้วย
ส่วนตัวแม่ค้าเองก็ไม่ทราบว่าพวกเขาเป็นคนต่างชาติ
เพราะทุกคนเนี่ยมีแผลโดนไฟคลอกเหมือนกันหมดเลย
ตัวเธอเองที่เป็นแม่ค้าเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่า
หรือจะเป็นผู้พิการจากอุบัติเหตุเพลิงไหม้หรือเปล่า
มันมี อุบัติเหตุครั้งใหญ่แล้วเป็นไฟไหม้นะ
บนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่ครับ
ไปฟังคุณแม่ค้าหน่อยฮะ
เป็นไฟไฟลวกอะยังนึกอะเออ ไม่มีเนาะ
ที่ลวกตรงไอ้นั่นหรือเปล่าตรงเพชรบุรีตัดใหม่หรือเปล่ายังนั่ง
เราได้สังเกตไหมว่าจากจากตอนแรกๆเมื่อก่อนที่เราเห็นจนถึงปัจจุบันเนี่ย
บาดแผลตามร่างกายมันมันเพิ่มมากขึ้นหรือว่า

ส่วนคุณกันจอมพลังครับเผยที่มาของคดีนี้ว่า
มีพลเมืองดีเนี่ยมาแจ้งว่าไปเจอผู้หญิงนิ้วกุด

นั่งขอทานอยู่หน้าห้างเนี่ยแถวปิ่นเกล้า

พอมาตรวจสอบก็พบว่าเป็นคนจีนครับอายุสักสี่สิบปี

ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกันด้วย
ก็มีหญิงชาวไทยอ้างว่าเธอเป็นล่ามโทรมาขอเคลียร์กับตำรวจครับต้องการจะจ่ายเงินแลกกับการปล่อยตัวบรรดาขอทานที่ถูกคุมตัวไว้ ก็เลยเชื่อว่าชาวจีนเหล่านี้อาจเป็น
เหยื่อถูกทารุณกรรมให้เกิดบาดแผล

ฟังข้อมูลจากคุณกันจอมพลังครับ
เขาพิมพ์เขาพยายามแบบกดโทรศัพท์บอกว่าฉันไม่ได้พูดอะไรเลยฉันไม่ได้บอกอะไรถึงคุณเลยมาอยู่ตรงเนี้ยทุกคนมือกุดหมดเลย แล้วทำไมต้องรู้จักกับล่ามคนนี้ หมดเลยแล้วล่ามคนนี้ต้องมาขอเคลียร์มา

มีอยู่หกเจ็ดคนกระจาย
แต่ละแหล่ง แต่ละแหล่งพลุกพลาด

เฉลี่ยทุกคนรวมกันไม่ต่ำกว่าล้านแปดต่อเดือน

ใช่เนี่ยเหมือนกับที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเลย
บอกว่าคนไทยใจบุญขอทานรวย
แต่ว่าหลังได้ตัวหญิงชาวจีนรายนี้แล้วเนี่ย

จับกลุ่มชายชาวจีนที่แต่งชุดนักเรียน

แต่ขอทานทั้งสองรายเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมเปิดปากซัดทอด

ร่วมสอบสวนจะได้ขยายผล
ทลายเครือข่ายดังกล่าวเพิ่มเติม

มันมีมันมีกลิ่นมีสัญญาณ

ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะครับ